คุณผู้ชมคะมาดูกรณีรับสินบนจากบริษัทโรสรอยกันหน่อยค่ะ
อดีตกัปตันของการบินไทยนะคะออกมาบอกว่าอยากจะให้นายกรัฐมนตรี
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ตรวจสอบการทุจริตทั้งหมดภายในการบินไทยค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะปปชได้มีการประชุมทางไกล
นายสันเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชในฐานะประธานคณะทำงานสืบสวนและรวบรวมข้อมูล
กรณีสินบนบริษัทโรสรอยซ์เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.
ได้รับทราบกรณีคณะทำงานนัดหมายสำนักงานการปราบปรามการทุจริตของประเทศอังกฤษ
ในบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและบริษัทปตทจำกัดมหาชน
โดยคณะกรรมการปปชกำชับนะคะให้ระมัดระวังการเปิดเผยข้อมูลกรณีนี้
เพราะว่ามีหลายหน่วยงานค่ะประสานขอข้อมูลกับสองหน่วยงานนี้มากเกินไป
ทำให้หน่วยงานต่างประเทศไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลให้โดยตรง
จนเป็นปัญหากับปปชที่จะไปขอข้อมูล
พร้อมยืนยันว่าปปชจะตรวจสอบเพื่อให้ได้ข้อมูลว่าใครเป็นคนรับสินบนค่ะ
นายสรรเสริญบอกด้วยว่าที่ประชุมปปชได้มอบหมายให้
นางสาวสุภาปิยจิตติ นายสุรศักดิ์คีรีวิเชียนพลตำรวจเอกสถาพร
เหลาทองกรรมการปปช ร่วมกันทำงานเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ค่ะ
จ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐประกอบไปด้วยการไฟฟ้านครหลวง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และบริษัท ที โอ ที
ปปชบอกว่าได้เก็บข้อมูลตั้งแต่ก่อนเป็นข่าวแล้วค่ะ
เพราะว่ามีข้อมูลเชิงลึกว่าเกิดการทุจริตขึ้นจริง
ว่าจะสามารถตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงได้
ก่อนกรณีสินบนโรสรอยซะอีกนะคะ
ขณะที่นายโยธินพมรมนตรีอดีตกัปตันการบินไทย
และอดีตกรรมการผู้มนุยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
พร้อมกลุ่มธรรมภิบาลเครือข่ายภาคประชาชนต้านทุจริตและคอรัปชัน
ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้ตรวจสอบความโปร่งใสการจัดซื้อเครื่องบิน
มูลค่า ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท และใช้เครื่องยนต์ของ Rolls-Royce ด้วยค่ะ
พร้อมขอให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ตรวจสอบการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งหมดในบริษัทการบินไทย
ทั้งในอดีตและปัจจุบันโดยตั้งคณะกรรมการพิเศษ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสไร้ทุจริต ผมเนี่ยเรื่องเอาเรื่องนี้กับคุณสุเทพ
ให้ปปชไปแล้วครับ มีหลักฐานยื่นไปยื่นมานานแล้วครับ เกือบหกเดือนแล้ว นะฮะก็ทุกอย่างที่ผมทำนี่ เราไม่มีหลักมีหลักฐานเท่านั้นเลยครับที่ผมพูดมาไม่มีไม่มีหลักฐานโดนฟ้องมานานแล้วครับเครื่องบินผมไม่รู้ว่าใครรับเป็นเขารับช่วยนะฮะหรือว่าอะไรต่างๆนานาหรือว่าผมบอกจะต้องสอบสวนให้หมดนะฮะว่าใครเป็นยังไงมายังไง
เพราะว่าขณะนี้ไอ้ไอ้โรลส์รอยเนี่ยมันเงินมันนิดเดียวแล้วครับ

นายโยธินพร้อมคณะยังขอให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบการกระทำของ
นายจรัมพรโชติกะเสถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
และนายนรงชัยว่องธนวิโมกรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
ฝ่ายการเงินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
กรณีนายจรัมพรอนุมัติการเดินทาง
ซึ่งมีค่าวีซ่าระยะเวลา สิบ ปี ให้นายนรงชัย
ไปร่วมงานของบริษัทโบอิ้งที่สหราชนาจักร
เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม สอง
เป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
ทั้งทั้งที่นายนโรงชัยเป็นพนักงานจ้างตามสัญญาสี่ปี
เหลืออายุปฏิบัติงานเพียงแค่สิบเก้าเดือนเท่านั้นค่ะ